สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้ครับแม้ว่าผลการแข่งขันจะอีกยาวไกลสำหรับทีมชาติไทยในบอลโลกรอบคัดเลือก
แต่ว่าเราก็ดีใจกันไปก่อนนะครับกับเกมที่คาดหวังว่าเล่นในบ้านต้องมีแต้ม
ทำให้ไทยเองนะครับก็มีความหวังเพิ่มมากขึ้นในการที่จะลุ้นเข้ารอบต่อไปครับ
และเป็นชัยชนะครั้งสุดท้ายนั่นคือสิบห้าปีที่แล้วครับ
ชนะด้วยสกอร์ สามศูนย์ ในเกมบอลโลกรอบคัดเลือก
ไทยก็เล่นเปลี่ยนสไตล์เลยครับมาเพรสซิ่งแล้วก็เล่นโต้กลับจังหวะแรก
นาทีที่ห้านะครับธีรสินแดงดาได้แท็บบอลลูกนี้โดนไม่ดีเท่าไหร่ครับ
สารัตยิงไกลอีกทีนึงคาริดีซ่ายังทุบทิ้งไปได้บอลสายนะครับโดนเต็มหลังเท้า
ทำชิ่ง หนึ่งสอง ให้กับสุภโชคครับ สกัดได้เข้าทางเอกนิษฐ์ดึงรอเหมือนจะช้า
แต่เลือกให้ธีรสินแดงดาครับ ขึ้นโมงไทยนำหนึ่งศูนย์
ก่อนเกมครึ่งชั่วโมงซัดอีกทีนึงมีชันแลบครับ โอ้โดนเอาอัสตาร์ทแล้วเปลี่ยนทางชนเสา
จากสุปโชคสารชาติ โอมาดูรามานเล่นฟรีคิกยิงเลยครับหลอกยิงเสาแรก
ร่างกายดูยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับธีรทรเปิดฟรีคิกบอลตกมงชนคานครับ
ธีรศิลป์แดงดาเกือบจะหนีเหมือนกันครับ สองศูนย์ แต่ลูกนี้เราพลาดครับ
และเป็นจังหวะสำคัญเพราะเขาได้มง หนึ่งหนึ่ง เลยครับจากอาลีมัฟคุด
และเมื่อสักครู่นั้นเข้ากรอบครั้งแรกครับได้ประตูเลย และในช่วง ครึ่งหลังเริ่มมาครับสารัต
จังหวะแรกนะครับได้ลุ้นยิงเฉี่ยวเสาออกไปนิติพงษ์เปิดอีกครับอ้อมมาเรียบร้อยเลยสอง
ครับเอกนิษฐ์ปัญญา นาทีที่ห้าสิบเอ็ดครับ ดาวรุ่งจากเชียงรายยูไนเต็ดครับ
ขึ้นมาแล้วก็ โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมเป็นหนึ่งจังหวะครับลูกนี้เนี่ยถูกเอาไปแชร์ในโซเชียลมีเดียกันเยอะมากครับ
แต่จังหวะหวาดเสียวก็มีเหมือนกันครับ
อาเมดคาริวนะครับยิงลอดขาศิวรักษ์ไปแล้วบอลเนี่ย

เปิดเข้าในธีรทรโดนเหลืองนะครับ
เข้าไปท้วงผู้ตัดสินเพราะว่าเป็นจังหวะที่
ไทยเนี่ยนอนอยู่แล้วผู้สินปล่อยให้เกมไหลต่อครับ
แต่ก็ยังดีพอครับไทยชนะ สองต่อหนึ่งครับ
มีเพิ่มเป็นเจ็ดแต้มเท่ากับเวียดนามที่ชนะอินโดนีเซียสามต่อหนึ่ง

ปาดเหงื่อเหมือนกันนะครับแต่ก็พอใจผลการแข่งขัน

บอกสื่อบัญชนว่าทุกคนคงคาดหวังกับผลสกอร์แบบนี้ใช่ไหม
แล้วก็บอกได้ว่าผลงานในวันนี้มาจากการที่นักเตะทุกคนนั้นวิ่งและประสานงานกันจนได้สามแต้ม
ส่วนเป้าหมายในสองเกมต่อจากนี้ในการเจอกับมาเลเซียแล้วก็เวียดนาม
นิชโนเองนั้นบอกนะครับว่าขอพักก่อนแล้วกันแล้วจะบอกเป้าหมายอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าอยากให้ทุกคนนั้นกลับไปช่วยต้นสังกัดก็คือสโมสรให้เต็มที่
ในสองเกมที่เหลือของไทยลีก
และเมื่อปิดฤดูการก็ยังมีเวลาพักเบรกพอสมควร
แต่ต้องดูความฟิตของทุกคนด้วยเพื่อให้พร้อมสำหรับการแข่งขันในเกมต่อไป

คุณซื้อชาวญี่ปุ่นก็มองนะครับว่ายังไม่อยากจะคิดไปไกลขนาดนั้น
แล้วก็อยากจะเรียนรู้ประสบการณ์จากเกมนัดนี้แล้วก็นำไปปรับใช้ต่อครับ
ส่วนธีรสินแดงดากองหน้าที่ทำหนึ่งประตูให้กับทีมไทยก็บอกว่าดีใจที่กลับมา

แล้วก็ยอมรับว่าที่มีอาการบาดเจ็บตอนนั้นรู้สึกว่าท้อมาก
แต่ก็พยายามเต็มที่จนสามารถกลับมามีชื่อและทำประตูให้กับทีมชาติ
มุ้ยบอกนะครับว่าต้องมุ่งมั่นทำงานในอีกห้าเกมที่เหลือต่อไป
เพราะว่าสามแต้มจะไม่มีความหมายเลยนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดห้าเกมที่เหลือเนี่ยผลการแข่งขันมันไม่เป็นใจ

เหมือนหลายๆคนวันนี้เราเราทำเกมกันได้ดีอะไรเงี้ยมัน

เงินอัดฉีดนะครับล่าสุดเนี่ยก็ได้อีกหกล้านบาทนะครับ

จากฝั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วก็บริษัทไทยเบเวอเรดนะครับ

ยอดอาชีพนะครับจากสามเกมแรกทีมไทยรับไปแล้วครับ